กลับมาช่วงนี้ต้องทักทายหมอไก่กันเลยนะคะ

คุณชนะรีบอะอยากจะดูดวงกับหมอไก่แล้วนะคะ
ช่วงนี้หมอไก่เนี่ยเตรียมไว้แล้วสำหรับใครที่จะดูดวง
แต่ก่อนหน้านั้นนะคะเรามาดูดีกว่าว่า
เราจะมีเคล็ดลับทำบุญเสริมดวงยังไง
ให้ปังให้ประสบความสำเร็จค่ะหมอไก่คะ นะคะ
มาเริ่มกันที่ชาวราศีเมษเลยนะคะ
พูดถึงเรื่องของดวงชะตากันหน่อยค่ะ
ชาวราศีเมษนะคะในช่วงนี้ถือว่าดวงดีขึ้นนะ

มีโอกาสที่แบบว่างานที่คุณทำอยู่
มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ง่าย

แต่ว่าชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยนิดนึง

โอ้ เยอะก็น่าจะดีนะคะ

ถ้าเป็นแบบว่าเจ้าของกิจการเนี่ยโอ้โหดีเลยยิ้มรับทรัพย์เลยนะคะ
แต่ว่าชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยใจนิดนึง

พูดกันไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยรู้เรื่องหนักใจเรื่องคน

ถ้าตัดเรื่องคนไปได้เนี่ยดีมาก
คุยกันคนละภาษาว่างั้นเถอะ

แต่ก็สามารถจัดการผ่านไปได้

ก็คือควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของของมีคม

แล้วดาวอังคารเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีเมษ

เพราะฉะนั้นก็ต้องทำบุญวันอังคาร
ใช่ค่ะ ด้วยถึงจะ ดี โอ้ มี
ผลที่มาที่ไปของเขาแบบนี้นะคะ
แล้วการทำบุญเสริมดวงในช่วงนี้

ควรหาเวลาไปไหว้พระสักนิดหนึ่งนะคะ

ใช่ค่ะก็คือแบบว่าช่วงนี้ดวงของชาวราศีเมษ
ในเรื่องของงานก็ควรจะดันให้มันสุดทางเลย
ก็คือไปไหว้พระพุทธชินราชถึงจะ ดี ค่ะ
ไปไหว้พระพุทธชินราชนะ
ของกินเยอะแยะคิดถึงพิโลกเลยเชีย
งั้นไปต่อกันเลยที่ราศีพฤศพค่ะ

ชีวิตต้องเจอกับเรื่องราวหลายหลากมากมาย
ก็คือจะประสบความสำเร็จได้แต่ว่าต้องเหนื่อย
ต้องเจออุปสรรคต้องใช้เวลามาก

พื้นฐานเป็นคนที่มีความอดทนสูง

อุ้ยพอเจออุปสรรคหน่อยแล้วก็ทิ้งเลยไม่ใช่ขนาดนั้นอ่า ใช่ค่ะ พอแล้วพอแล้วไม่ใช่อย่าง นั้น อืม ค่ะ เป็น คนสู้ มุมานะอยู่แล้ว ต้องทำบุญเสริมดวงกันยังไงดีคะ อ่าควรจะไปทำบุญถวาย
พระไตรจีวร นะคะและถ้าสมมติจะให้ดีมากควรจะไปทำบุญในวันศุกร์ อ่า วันศุกร์เนี่ยจะดีที่สุดค่ะ อ่าช่วงนี้นะคะควรจะหาเวลาไปไหว้พระพิฆเนศค่ะ ที่ตรงหน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะจะดี ที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ควรจะมีของติดไม้ติดมือไปนิดนึง เหมือน อ่าเหมือนเวลาที่เราเนี่ย อ๋อไป ในวัน ศุกร์นะ อ๋อวัน ศุกร์ ค่ะ ไปไหว้พระที่ไหนดีคะ ค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ อะไร ดีคะ
เอาของติดไม้ติดมือไปใช่ไหมคะ อ่าก็คือควรจะเอ่อเอามะพร้าวไป ค่ะ

ชาวราศีเมทุนนะคะเรียกว่าดวงดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการงานเนี่ยดีมากเลยนะคะ
งานเนี่ยมีโอกาสที่จะสำเร็จได้แบบง่ายๆชิวเลย นะคะ

เพราะว่าพระราหูยังอยู่ในดวงชะตาของชาวราศีเมทุน

คือมันก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสักนิดหนึ่งนะคะ

อาจจะพอทำงานเนี่ยแล้วอาจจะต้องโยกย้ายไปทำงานอื่น
อาจจะต้องมีการสวิตช์งานคืออาจจะไม่ได้ย้ายงานไปไหนนะคะ

หรือว่าในเรื่องของการโยกย้ายตำแหน่งอะไรอย่างนี้
มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงมันจะวุ่นวายหน่อย
ค่ะต้องต้องเสริมเสริมดวงแล้วล่ะค่ะ ใช่อ่า
ใช่ค่ะควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการตักบาท

ตักบาทการถวายสังกฐานอาหารก็ได้นะคะ
และถ้าสมมุติจะให้ดีมากควรจะไปทำบุญในวันพุธ
วันพุธ ตักบาทวันพุธอะไรอย่างนี้จะดีมากเลย

พระนอนก็คือพระปางโปรดอสุรินทราหู

เพราะว่าถ้าใครที่มีดวงชะตาเกี่ยวพันกับเรื่องของพระราหู

ใช่ค่ะแล้วก็ที่พระนอนเนี่ยค่ะที่วัดโพนะ

ใช่ค่ะนี่ก็คือเป็นการเสริมดวงชะตาให้ดีมากยิ่งขึ้น อืม

ไปดูกันต่อชาวราศีกรกฎค่ะ
ช่วงนี้จะต้องเจอกับอุปสรรคอะไรบ้างหรือไม่คะ
ชาวราศีกรกฎเนี่ยคือต้องสู้
เขาเรียกว่ามีเกณฑ์เหนื่อยแล้วรวย นะคะ อ่า เอ้ยอ๋อ
แต่ว่าชาวราศีกรกฎคือทุกอย่างต้องทำเองทั้งหมดเลย
จะไปหาไหว้วานใครก็ไม่ค่อยได้
พึ่งพาใครไม่ค่อยได้ต้องพึ่งตัวเองเป็นหลัก
ตนเองต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนเองนะ
ชาวราศีกรกฎนะคะควรจะไปทำบุญนะคะเกี่ยวกับเรื่องของน้ำ

เรื่องของน้ำเนี่ยก็คืออย่างนี้ค่ะน้ำเนี่ยเป็นตัวแทนของดาวจันทร์
แล้วดาวจันทร์ก็คือเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีกรกฎ
เรียกว่าเป็นการทำบุญเสริมดวงชะตาโดยตรงเลยนะคะ
การทำบุญเกี่ยวกับน้ำเนี่ยก็เช่นการถวายน้ำปานะก็ได้นะคะ
การถวายปัจจัยค่าน้ำให้วัดก็ได้
คือมันดีนะผมจำได้หมอไก่ย้ำเป็นประจำเวลาไปทำบุญด้วยน้ำเนี่ย

ทูอินวันเลย แล้วก็ไปทำบุญกันในวันจันทร์นะยิ่งเสริมกันไปเลยนะคะ
ไปไหว้พระทำบุญกันที่ไหนดีล่ะคะหมอไก่
ควรจะไปไหว้พระพรมเอลวันนะคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาที่เราไหว้พระพรมเนี่ยเราขอได้ทุกเรื่องเลยนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะสมหวัง
แล้วก็ควรจะติดไม้ติดมือเอาของไปด้วยนะคะเช่นพวกมะพร้าว
หรือว่าจะเป็นพวงมาลัยดอกดาวเรืองพวงใหญ่เลยก็ได้เหมือนกัน
เป็นเคล็ดลับง่ายนะคะคุณผู้ชม
ส่วนชาวราศีสิงศ์มาแล้วจ้า
ช่วงนี้โอกาสในชีวิตจะดียังไงบ้างคะ
ชาวราศีสิงศ์นะคะจะมีในเรื่องใหม่งานใหม่เข้ามา
ถ้าสมมติว่าอยากจะย้ายงานออกงานเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะได้ย้ายสมใจ
แต่ว่าถ้าสมมติว่าทำงานเดิมเนี่ยจะมีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง
การขยับตำแหน่งหรือว่าการได้รับผิดชอบงานใหม่
อะไรที่มันท้าทายความสามารถนะคะ
โหดีแบบนี้ก็ยิ่งทำบุญเสริมดวงไปด้วยก็จะยิ่งดีนะคะ
ควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของแสงสว่างค่ะอ่า
เช่นการเติมน้ำมันตะเกียงก็ได้นะคะ
การถวายหลอดไฟ ก็ได้เช่นกันค่ะ ครับ
ไปไหว้พระที่ไหนล่ะคะหมอไก่แนะนำหน่อยค่ะ

ใช่ค่ะสารหลักเมืองประจำจังหวัดของตัวเอง

คือดวงของชาวราศีสิงศ์ดีอยู่แล้ว

ให้ดีแบบนี้ตลอดไปเรื่อย
ลองฟังแล้วลองไปปรับใช้กับคุณผู้ชม

ค่ะยังมีอีกหนึ่งราศีปิดท้ายนะคะ

ชาวราศีกันนะคะเรียกว่าโหดวงชะตาดีมาก

ในช่วงนี้เรียกว่าเป็นปีแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัว
จะมีทรัพย์สินเพิ่มมากขึ้นนะคะ

อาจจะมีในเรื่องของอุปสรรคปัญหาบ้างเล็กน้อย
ก็คืออุปสรรคที่แบบทำให้แบบว่าใจอาจจะแบบว่ารำคาญนิดหน่อย
แต่ว่าไม่ได้แบบเป็นปัญหาอะไรที่มันรุนแรง

แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะให้ดีมากเลย
ควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร
เช่นแบบว่าการบริจาคทุนอาหารกลางวัน
ให้กับเด็กด้อยโอกาสอะไรประมาณนี้

ก็ไปให้อาหารแจกอาหารช่วงกลางวัน

นี่คือหกราศีที่ช่วงนี้

รวมไปถึงเคล็ดลับการทำบุญที่ไหนเนี่ย

ก็คือจะเป็นวัตถุมงคลจากเมืองเหนือ
มีสองชิ้นด้วยกันนะคะชิ้นแรกก็คือเป็นพระรอดยอดมหาเศรษฐี

อ่าจากวัดมหาวันนะคะจังหวัดลำพูน

อ่าไม้มงคลนะคะเก้าอย่างนะคะก็คือมาจากวัดช้างค้ำ
เวียงกุมกามจังหวัดเชียงใหม่

เพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าผู้โชคดีวันนี้ที่จะได้ดูดวงกับหมอไก่สดตรงนี้เลย

พัทวันทิมหอมค่ะ เกิดวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้า
ดูเรื่องสุขภาพการเรียนแล้วก็โชคลาภค่ะ
ในเรื่องของสุขภาพก่อนเลยนะคะคือดวงของคุณพัฒวันเนี่ยในตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าดาวเสาเนี่ยโคจรเข้ามาในดวง
ดาวเสาเนี่ยจะส่งผลในเรื่องของความเครียด
เพราะฉะนั้นคุณพัฒวันเนี่ยในช่วงนี้อาจจะมีเรื่องอะไรในใจเครียดมากอาจจะพักผ่อนน้อยก็คืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเพราะความเครียดเป็นเหตุ ค่ะ
หรือว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกแบบว่าปัญหาสุขภาพที่เคยเป็นมาแล้วโรคเก่าที่เคยเป็น

ใช่ค่ะอาจจะกลับมาเป็นอีกหรือว่าในเรื่องของโรคเกี่ยวกับพวกกระดูกเส้นเอ็นเส้นประสาทอาจจะอาจจะต้องระวังให้มากในช่วงนี้

ในเรื่องของการเรียนนะคะในช่วงนี้โอ้โหเรียนหนักมากนะแล้วก็อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของการเรียนจริงๆการเรียนไม่แย่นะคะแต่ว่าต้องเหนื่อยกับการเรียนก็เท่านั้นเอง

ขยันอดทนกันไปยังเหลืออีกอันหนึ่งอะไรนะ โชคลาภจ้า
ในเรื่องของโชคลาภนะคะบอกเลยว่ายังไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยในเรื่องของการเสี่ยงดวงเนี่ยอาจจะแบบว่าต้องงดงดไปก่อนนะคะ
แล้วก็ควรจะระวังในเรื่องของการใช้เงินด้วยเพราะว่าดวงมีเกณฑ์กระเป๋าเงินรั่วใช้เงินเยอะนะ
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยคุณพัฒวันไม่ต้องกังวลใจไปเพราะว่าดวงชะตาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงหลังจากวันเกิด
คือช่วงนี้ดวง เขาหนักจริงๆแต่ หลังวันเกิดไป ดีมาก อ๋อ เลยวันเกิด ไป ค่ะ
อีกไม่นานอีกไม่นานเดือนหน้าแล้วนะคะยังไงเป็นกำลังใจให้กับคุณพัฒวัน
แต่ที่แน่คือได้รับของที่ระลึกวัตถุมงคลจากหมอไก่ไปเลยจ้า
เดี๋ยวทีมงานจะจัดส่งไปให้นะครับส่วนช่วงนี้ต้องขอขอบคุณหมอไก่นะฮะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะครับยังไงจ๊ะเจอกับมไก่อีกทีวันพรุ่งนี้